คือแฟนเนี่ยตั้งฉายาให้เลยว่าเป็นจองกุ๊กเมืองไทยสำหรับหนุ่มแอร์นะคะ
ล่าสุดงานเข้าจังเบอร์เรอร์ค่ะต้องออกมาโพสต์เตือนสติแฟนคลับท่านหนึ่ง
ฝ่ายชายก็ต้องโพสต์ชี้แจงว่าเขาไม่ได้ซื้อแหวนให้ใครแล้วก็ยืนยันด้วยว่าตอนนี้ผมยังโสดไม่มีแฟนและ คนในรูปผมก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย เวอร์เออ
แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ ค่ะพอ คุณแอร์เนี่ยนะคะโพสต์ไปเท่านั้นน้องผู้หญิงคนนี้ก็ไม่พอใจค่ะก็เลยมีการไปแจ้งความให้คุณแอร์นะคะบอกว่าเออ คือแบบไปทำให้เขาเสียหายไปโพสต์ ลงโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ อ้าว ไม่จบอีกค่ะ อา
งานนี้หนุ่มแอร์บอกว่าผมไม่ใช่เหรอที่เป็นคนเสียหายอะงานนี้หน้าเวอกันไปค่ะก็เลยต้องปรึกษาต้นสังกัดจนต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แบบด่วนๆจ้า

แล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ผมไปลงบันทึกประจำวันไปด้วย

เรียบร้อยไปดูคอนเสิร์ตผมตลอด

สมมุติเราแอบชอบใครสักคน
สมมุติผมชอบดาราผู้หญิงหรือใครสักคนเนี่ย
มันก็ควรจะมีลิมิตใช่ไหมฮะ
แบบชอบอย่าง ไม่ไปล้ำเส้นเขาอะไรประมาณนี้ครับ
คือรู้ว่าน้องคนนี้เป็นใครรู้ว่าเป็นเอฟซี
แต่คือโดยส่วนตัวเขาไม่ได้รู้จักสนิทสนมกันมากกว่านั้นคุณผู้ชมนะ
ส่วนเรื่องงานของพี่แอร์ที่เคยตกเป็นข่าวว่ามีวิญญาณมาก่อกวนในโรงงโรงงานเนี่ยนะ
จนต้องเรียกหมอปลามาทำพิธีกันไป
ล่าสุดตอนนี้โรงงานกลับมาเปิดปกติแล้ว

ก็ติดตามกันได้หลากหลายช่องทางติดตามผลงานเขาดีกว่านะ
ใช่สิ่งไม่ดีก็ผ่านพ้นไปแล้ว
คราวนี้เรามารับสิ่งดีกันบ้างดีกว่านะคะ